คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้ที่กำลังกลายเป็นประเด็น
เพราะมันมีคลิปแชร์ออกไปในโซเชียลซึ่งเป็นพนักงานสาวของร้านที่
แล้วถ้าอยู่ดีเกิดเราเป็นพนักงานแล้วมีผู้หญิงหรือมีใคร
สักคนนึงเดินเข้าไปในร้านลองนึกถึงเรานะ
เราเป็นพนักงานแล้วไปหยิบฉวยหยิบถ่ายรูปสิ
ไม่เพราะอะไรเราเป็นพนักงานต้องรับผิดชอบนะ เออ ก็ต้องห้ามเขาสิ
แล้วเนี่ยพนักงานสาวคนนี้เธอบอกเธอก็คุ้นแหละนะ
ว่าผู้หญิงคนนี้เคยเหมือนกับเจ้าของร้านพามาแนะนำแต่บอกเหมือนเป็นเพื่อน
ครับแต่วันนี้เจ้าของไม่อยู่แล้วมาเปิดลิ้นชักหยิบดูวงดูแหวน
แล้วแบบเหมือนถ่ายรูปเหมือนแบบมีการวีดีโอคอลอะไรสักอย่าง
เธอก็เลยเหมือนเดินเข้าไปห้ามสุดท้ายก็โดนหยุมหัว
ตบตีกันเลยลองย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีค่ะ
โอ้ยพอแล้วค่ะพี่ขวัญพอแล้วค่ะ โอ้ยชุลมุนชุลเกเลยล่ะค่ะ
ทำไมทำอย่างนั้นอะ คือเหมือนกับว่าสาวคนที่เข้าไปที่ร้านจิวเวลรี่คนนี้
ซึ่งก็คงไม่พอใจที่ถูกเหมือนพนักงานสาวก็คือพนักงานสาวคนนี้คือคุณกิฟต์
คุณกิฟต์เข้าไปตักเตือนแล้วก็คงไม่พอใจก็เลยการตบเกิดการตบตีกันชุลมุนแบบนั้น
แต่เหตุการณ์นี้นะมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นมานะคะตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะ
เออเดือนเมษายนปีที่ผ่านมาหรือเปล่าคะเออนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าน่าถ้าดิฉันจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนอะ
แล้วเขาบอกใช่ปีนี้แหละทีนี้ไปไปมามา
คุณกิฟต์ค่ะก็เลยมาเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังแบบนี้
บอกว่าเธอเป็นพนักงานร้านนี้แหละจริงอะ
เธอก็คุ้นแหละว่าผู้หญิงคนนี้เคยมาที่ร้านทีนึงเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเจ้านายของเธอจริงๆเป็นคนต่างชาติช่วงนั้นเนี่ย
วันที่เกิดเหตุเจ้านายเธอไปต่างประเทศแล้วเธอบอกว่า
เคยพาผู้หญิงคนนี้เหมือนมาครั้งนึงแล้วมาแนะนำให้รู้จักว่านี่เป็นเพื่อน
แต่เอาจริงเธอบอกก็ไม่ได้มาบอกนะว่าเป็นอะไรกัน
แต่วันที่เจ้านายเธอไม่อยู่ไปต่างประเทศก็ไหว้วานเธอว่าให้เธอดูแลร้านให้ดี
พอมีอยู่วันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เข้ามาที่ร้านแล้วเธอก็เลยเข้าไปตักเตือน
เห็นแล้วว่าเข้าไปเปิดลิ้นชักแล้วก็เข้าไปหยิบแหวนเพชรออกมาดู
บอกว่าจริงตามกฎของร้านเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ให้คนนอกเข้ามาทำแบบนี้
ก็เลยเข้าไปตักเตือนแล้วกลายเป็นว่าอีกฝั่งกลับมาบอกเธอว่า
เป็นแฟนเจ้าของร้านจะทำอะไรก็ได้ตอนนั้นเธอพยายามติดหา
ติดต่อหาเจ้าของร้านที่อยู่ต่างประเทศนะคะแต่ติดต่อไม่ได้
ก็เลยพยายามบอกให้หญิงสาวคนนั้นน่ะออกจากร้านไปก่อนเพราะกลัว
เกิดสินค้าเสียหายเกิดของหายไปเธอนี่แหละต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ก็กลายเป็นว่าเกิดการตบตีกันขึ้นมาตามที่เห็นในคลิปเลย
มีร่องรอยบาดแผลมากมายนะคะเธอบอกว่าเธอต้องพยายามสู้กลับ
เพื่อป้องกันตัวหลังเกิดเหตุนะคะบอกว่าอะก็ยอมรับว่า
มันเรื่องทะเลาะวิวาสในร้านมันไม่ควรเกิดขึ้นตัดสินใจ
ขอลาออกเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้ไล่ออกแต่อย่างใด
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนปากคลองศาลแล้ว
รักษาพยาบาลเนี่ยอดีตเจ้านายก็เป็นคนจ่ายให้
แต่ที่สำคัญที่เธออยากเรียกร้องคือมันผ่านไปกว่า
หนึ่งปีหกเดือนแสดงว่าเหตุเกิดปีที่แล้วนะคะ
ร่องรอยบาดแผลเองก็ยังอยู่คู่กรณีไม่เคยมาเหลียวแลม
ไม่มีคำขอโทษอยากให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ส่วนคู่กรณีนะคะเธอบอกว่าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือเธออยากให้คู่กรณีรับผิดชอบและทีนี้เนี่ย
เราเองก็พอจะทราบแล้วว่าคู่กรณีของเธอเนี่ยเป็นใคร
ยังไงเนี่ยจริงก็ติดต่อมาชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เลยว่า

เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะเป็นปีแล้ว ใช่ค่ะ